คือเมื่อคืนนี้ผมได้สอบถามทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็ร้านค้าที่อยู่ ครับ

ก่อนหน้านี้ที่แกอยู่เนี่ยแกก็เป็นคนปกตินะครับ

เย็นมากลับจากที่ทำงานก็จะมาซื้อเบียร์ ขวด ครับ
นะครับก็ไปไปดื่มแล้วก็เวลามาซื้อเบียร์
ถ้าเจอเด็กๆเนี่ยหรือเจอร้านขายข้าวเนี่ย

จ่ายเงินแล้วก็กลับบ้านก็ดื่มเบียร์สองขวด

เช้ามาเจอคนก็จะทักทายไปไหนอะไรก็ไป
คนปกติชาวบ้านรักแกนะครับแถวๆนั้น
จนกระทั่งเมื่อไม่นานมาเนี้ยนะครับ

ตอนหลังเนี่ยมาซื้อเบียร์ทานเนี่ย

แกเปลี่ยนที่ทำงานอะไรอย่างนี้ครับ

เริ่มที่ไม่ค่อยออกมาพบปะพูดคุยกับผู้คนนะครับ

เคยอยู่ตำรวจปราบรามยาเสพติด

นี่ฮะแล้วเมื่อวานนี้ช่วง
ตรงไอ้จุดที่เป็น พื้นที่หน้าบ้านรั้วบ้านใช่ไหม คือเพื่อนจะมารับไปรักษา ใช่ ใช่
ทางตำรวจเขาจะมารับตัวว่า

ก็ตอนนี้พอว่าพอเริ่มไม่ไปแล้วก็กดดันแล้วว่าต้องมีคนมาหาเขาแล้วต้องมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว
เพราะเพราะอะไรถึงทางเพื่อนเพื่อนถึงจะต้องมารับไปรักษาเช้าเมื่อวานนี้เพราะแกมีเหตุแกมีลักษณะแบบอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยหรอ
ใช่เพราะพี่ได้ประสานไปพี่บอกว่าให้สอนอที่มาดูให้หน่อยว่าแกเกิดอาการคลุ้มคลั่งแบบนี้แล้วทางสอนอก็ถามพี่ว่าพี่อาการเขาเป็นยังไงพี่ก็บอกว่าตอนเนี้ยคือแกอยู่ในบ้านคนเดียวน่ะแกจะทำลายข้าวของ
ซึ่งข้าวของอะไรก็ไม่ค่อยมีหรอกแต่ว่าเหมือนแบบมีราวบันไดอะไรแบบนี้แกก็เอามีดดับไปฟันฟันแบบข้างๆบ้านใช่บานเกตเอ้ยอะไรมันแตกหมด คือแกเคยมีครอบครัวมีลูกแต่ว่าตอนนี้อยู่คนเดียวแล้วอยู่คนเดียวอ๋อแสดงว่าก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวานนี้ช่วงสายๆอะ พี่เห็นเหตุการณ์แล้วเขาเขาเป็นมากี่วันพี่ อยู่คนเดียว จะมีลูกบ้าน

ตั้งแต่ช่วงไหนอาทิตย์เสาร์อาทิตย์จันทร์นี่เขาคือเขาเริ่มมีอาการแล้วเหรออยู่ในบ้าน ตอนตอนที่เขาหนักมากก็คือวันที่สิบสาม สิบ สิบสาม สิบสามก็วัน จันทร์ อ่า อ่าเป็นยังไง แล้วก็พอเสร็จปั๊บพี่ก็ประสานสนว่าให้มาดูให้หน่อยเพราะว่าเขาคลั่งเยอะ พี่พี่สนก็บอกว่าอาการก็เป็นยังไงพี่บอกว่าคือแบบดูแล้ว ชาวบ้านนะไม่กล้าเข้าไป ใกล้เคียงแล้วอะไรแบบนี้ไงเพราะ อาการเขากำเริบเยอะ เขาบอกว่ารับปากเดี๋ยวผมไปดูให้ อืม อืม
พี่ พอตกกลางคืนนั้นก็คือ เงียบไปไงเขาจะเงียบไปลูกบ้านก็ไม่ได้โทรหาพี่เลยว่า ตอนเนี้ยเขาเป็นยังไงแล้วตัวตัวพี่ก็นึกว่าอ้าวเขาคงรับตัวไปรักษาแล้วอะไรแบบนี้ไง แต่ใ ช่ ใช่แต่ทางสนอาจจะมา ลงบัตรประจำวันอะครับ คืนวันที่สิ บสามเห็น เงียบไป เขาอาจจะแบบพอผ่านแล้วก็อาจจะเห็นก็ได้อาการเขาอาจจะเกิดตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งบางทีตีหนึ่งก็เกิด ใช่ พอเมื่อวาน เช้าวันที่
นี่ก็เป็นเรื่องเลยเอาปืนมา ยงมายิง ใช่ ใช่เขารู้แล้วว่าเขาจะต้องมารับตัวเขาแล้วไง รับตัวไปรักษาแต่เขาไม่ไป อืมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง